เปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยมาดูเรื่องที่ทำให้ใจฟูกันบ้าง
นี่น้องพอสอาสาตัวน้อยต้นแบบเยาวชนเข้าไปช่วยครอบครัว
คุณแม่เขาทำจิตอาสาในพื้นที่

นี่จิตอาสาตัวน้อยแต่ผ้าถือวอลเท่มากเลยนะ

เป็นผู้ใหญ่เลยนะเนี่ยพูดวอลได้ด้วยเออนี่เขาพูดกัน
หล่อทั้งหน้าตาหล่อทั้งจิตใจ
โดนน้องชมพู่ตกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะกับภาพน้องพอร์ตนะฮะ
ทีนี้ก็ลงไปไปเจอกับทางด้านของเจ๊ตาก่อน
เจ๊ตาเป็นอาสามูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐมจุดบางเลนเจ๊ตาเล่า
น้องพอร์ตเนี่ยอายุแปดขวบเป็นลูกบุญธรรมนะชื่อจริงคือน้องนพัฒน์นะฮะ
คือจริงแล้วเขาออกมาด้วยกันตั้งแต่สามขวบแล้วนะ
น้องก็เลยได้มีการเรียนรู้ซึมซับวิธีการประถมพยาบาลในการช่วยเหลือคนในเบื้องต้น
ตอนน้องอยู่ป๑ก็ทำหน้าที่เป็นช่างภาพ
ปหนึ่งนะเป็นช่างภาพช่วยเก็บภาพขณะที่ออกเหตุนะครับ
ตอนนี้เริ่มโตเริ่มมีการช่วยแล้วและช่วงนี้ปิดเทอม
พอร์ตทำหน้าที่ช่วยหยิบนั่นหยิบนี่ช่วยหยิบขวดน้ำเกลือหยิบผ้าก๊อตกระเป๋ายา
น้องทำอย่างธมัดธแมงครับ
น้องพอร์ตบอกว่าผมเห็นแม่ช่วยคนผมก็อยากช่วยคนบ้างเหมือนแม่เลย
โอ้โหโชคดีที่คุณแม่อนุญาตให้ทำ
แล้วถามพอจำได้ไหมว่าเคสไหนที่พอรู้สึกว่าภูมิใจ
น้องบอกว่าเป็นเหตุรถชนแล้วมีคนเจ็บ
น้องได้ไปช่วยเขาล้างแผลอันนี้คือน้องภูมิใจ
ตัวแค่นี้คือมีความตั้งใจและพูดออกมาได้เหมือนผู้ใหญ่มาก
เขาว่าตั้งใจจะเป็นอาสาแบบนี้ไปเรื่อยเพราะผมรักสิ่งนี้เขาแล้ว
เก่งมากเลยอะค่ะน่าชื่นชมน้องพอร์ชจังเลย